นี้กันหน่อยค่ะหลายคนเห็นแล้วโอ้โหบอกว่า

คุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่คือหมอตีมือพยาบาล
ตีแรงมากขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่เนี่ย

โอ้โหจนถึงขั้นมีการติดแฮชแท็กเซฟพยาบาลนะคะคนวิจารณ์เยอะมาก
ว่าเข้าใจว่าเป็นคุณหมอพยาบาลทำงานด้วยกัน

ที่เขาช่วยกันทำงานกับคุณหมอแบบนี้เหรอ

คนมีคอมเมนต์เยอะจริงโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวิชาชีพพยาบาลนะคะ
มีคนไปคอมเมนต์คลิปนี้บอกว่า
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคนรู้ว่าคุณหมอคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้

แล้วก็มีลักษณะที่มีพยาบาลถูกกระทำในลักษณะแบบนี้อยู่บ่อย
มีการให้ข้อมูลใต้คลิปนี้บอกว่า แพทย์ไม่ใช่นายของพยาบาลนะ
เราเป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพกันนะกรุณาทำความเข้าใจใหม่
หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้วก็มีแฮชแท็ก
ตอนนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขารู้เรื่องแล้วนะคะ
ทางกระทรวงอะไรเขาก็รู้กันหมดแล้วนะคะ
ทางโรงพยาบาลก็น่าจะรู้เรื่องแล้วด้วย

แล้วก็กำลังจะต้องเอาผิดกับคนที่มาตีมือพยาบาลแบบนี้ค่ะ
หรือเขากลัวว่าเขาจะพูดแล้วไม่ได้ยินหรือเปล่า
แบบอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้

ทำกับพยาบาลคนอื่นด้วยใช่ค่ะใช่